ปกติแล้วลอยกระทงลอยที่ไหน

แต่ลอยกระทงที่จะพาไปเขาลอยกันบนฟ้า

มิติใหม่แห่งการลอยกระทง

ลอยขึ้นไปเลยค่ะคุณค่ะ
เป๊ะมากบางคนก็เป๊ะบางคนก็ไม่เป๊ะ

นี่คือที่วัดเขาพระศรีสันเพชรธาราม

ซึ่งวัดแห่งนี้จัดงานลอยกระทงเหมือนกับที่อื่นแหละปกติตามวงตามวัดตามสถานที่ต่างๆเขาก็จัดงานกันในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
แต่ความพิเศษของเขาก็คือการลอยกระทงแบบนี้นี่แหละไม่ได้ลอยลงไปในแม่น้ำลำคลองทั่วไป
แต่นำกระทงมาผูกกับลูกโป่งและปล่อยให้ลอยขึ้นฟ้าไปแ ล้วก็จะมีห่วงอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ
เห็นห่วงไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าปล่อยเข้าตรงตรงห่วงพอดีจะได้รับรางวัลค่ะคุณ
และเห็นเขากระซิบมาว่ารางวัลคือลอตเตอรี่

กระทงลอยฟ้าเนี่ยขายอยู่ที่กระทงละห้าสิบบาทนะคะและบริเวณด้านหน้าก็จะมีของกงของกินนะมีโอ้โหงานวง
จัดเต็มเลยเอาเป็นว่าเชิญชวนก็แล้วกันสำหรับชาวสุพรรณบุรีนะจ๊ะ
เย็นนี้จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแวะไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะ